ด้วยการติดตามความคืบหน้าเรื่องของเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่จังหวัดอ่างทองกันก่อน
คือน้องเนี่ยอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่คุณพ่อคุณแม่แท้เลยนะ
อยู่ที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
ก็ปรากฏว่าอยู่ดีชาวบ้านเขาเห็นว่าเด็กผิดสังเกต
คือตอนนี้อยู่มหนึ่งนะอายุสิบสองนะครับท้องโต
ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนเขาก็พาไปไปตรวจที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าตั้งท้องมาแปดเดือนแล้ว
ใช่ค่ะคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือพ่อแท้
เพราะว่าผู้นำชุมชนเขาบอกว่าส่วนใหญ่แม่จะไม่ค่อยอยู่บ้าน

ใช่แล้วก็พ่อแท้จะอยู่บ้านกับน้องเนี่ยแล้วก็มีประวัติ

ครับ ก็ทั้งพ่อกับแม่เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่นะ
พ่อเขาไม่ได้ข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิดอะไรลูกสาวตัวเอง
แม่ก็ยืนยันแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มาข่มขืนลูกสาวแล้วก็หนีไปอะ ใช่
อ้างว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปีใหม่ มีคนเข้ามาข่มขืนลูก
มันมืดด้วยลูกก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร

เท่ากับว่าตอนนี้ต้องรอแล้วฮะว่าก็อีกเดือนเดียวเด็กจะคลอดแล้ว
ถ้าผลการตรวจดีเอนเอออกมาตรงไม่ตรงอย่างไรก็ค่อยว่ากัน
แต่ตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับแม่ของน้องวัยสิบสองปีมานะครับ

อยู่ที่แถวพื้นที่นั่นแหละนะครับ
ในพื้นที่หมู่สองตะมนต์สามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
แม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายวัยสิบสองปีบอกว่ามีลูกสามคนนะ
คนแรกเนี่ยเป็นฝาแฝดนะ คนสุดท้องเป็นผู้ชายอายุแปดขวบนะครับ
เด็กหญิงวัยสิบสองที่ตั้งคันก็เป็นหนึ่งในฝาแฝด

แต่ก็ต้องมีการดูแลปกป้องสิทธิตามกฎหมายด้วยนะครับ
ซึ่งน้องที่ตั้งคันเนี่ยตอนนี้อยู่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอ่างทอง
แม่บอกว่าเห็นลูกสาวตั้งท้อง ก็พยายามถามว่าตั้งท้องกับใคร
มาทราบว่าขณะที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่แคร่หน้าบ้านในวันหนึ่ง
มีชายแปลกหน้าบุกเข้ามาข่มขืน
แต่ลูกไม่รู้ว่าเป็นใครที่มาก่อเหตุ
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
แล้วเป็นช่วงเวลากลางคืนมันมืดไม่เห็นหน้าคนร้าย
ส่วนที่ไม่รู้ว่าลูกตั้งท้องในตอนแรก ก็เพราะคิดว่าลูกแค่อ้วน
เนื่องจากลูกเป็นคนรูปร่างใหญ่กว่าเด็กรุ่นเดียวกันอยู่แล้ว
ส่วนบ้านที่เกิดเหตุอยู่ติดกับถนนแล้วก็คลองนะฮะเป็นคลองมีน้ำ
มีผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาคนหาปลาก็เข้ามาในพื้นที่ประจำ
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยไปหาคนผิดที่บุกเข้ามาข่มขืนลูกสาวมาดำเนินคดีให้หน่อย

แต่ทีนี้ที่ชาวบ้านเขามองว่าเออ พ่อแท้ของเด็กหรือเปล่า นะ ค่ะ
ตัวแม่เนี่ยยืนยันว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นะครับ
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือ
แต่ถ้าสามีเป็นคนทำจริงก็ต้องปล่อยไปตามกฎหมาย
รู้ว่าเขาคือใคร ก็เราก็จะยอมให้แฟนเราไป
ตรวจดีโอดีเอ็นเอทุกอย่างทุกอย่างตรวจแล้วตรวจแล้วตรวจแล้วเก็บฉี่เรียบร้อยไม่มีสารเสพติด
เขาก็ยังอยู่ทำงานปกติของเขาไปเช้าเย็นกลับ
กติ เขาไม่ได้ทำอะไร
เขาก็บริสุทธิ์ใครมาทำอะไรหนูยังไง ทำไมหนูไม่บอกแม่ตั้งแต่แรก เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอก ตอนช่วงไปหาหมอเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาท้อง นายปราโมทสิงหน

มีผู้ชายอยู่คนเดียวนี่แหละลูกคนเล็กก็แปดขวบเท่านั้นนะครับ
แล้วตัวเด็กเองก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครชอบเก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้าน
ไปสอบถามข้อมูลกับพ่อของเด็ก ก็ไม่ได้รับความร่วมมือ
ก็เลยสงสัยว่าลูกสาวถูกคนเข้ามาข่มขืนถึงในบ้านขนาดนี้เนี่ย
ทำไมไม่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนหาตัวคนร้าย
หลังจากทราบเรื่อง ก็ไม่แจ้งความเพิ่งมาแจ้งความเมื่อวานนี่แหละ
ตอนที่ชาวบ้านมาเห็นแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
ส่วนคำให้การของแม่เด็ก ทางกำนันปราโมทบอกว่ามันก็ดูย้อนแย้งกับความเป็นจริง
เพราะแม่เด็กบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต้นปีชายบุกเข้ามาข่มขืนลูกตอนที่นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงต้นปีครอบครัวนี้เนี่ยเขาไปเช่าตึกแถว
ก็เป็นตึกแถวของกำนันเนี่ยแหละ เขาเช่าตึกแถวอยู่กันนะ
เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุก็เลยคิดว่าคำให้การของแม่เด็กไม่ตรงกับความจริง
ส่วนตัวเด็กเองถามแล้วกำนันบอกนะว่าถามแล้วแต่พอไปถามเด็กก็เอาแต่ร้องไห้
ทำไมพ่อถึงได้นิ่งดูดายขนาดนี้ แล้วแม่ก็ไม่กระตือรือร้นอะไรเลย
สอบมีสอบถามอะไรก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือครับ
จุดที่ถูกคมขืนมีกระแสไฟไฟสาธารณะอยู่ตรงจุดณบริเวณนั้นพอดี
ซึ่งมีแสงสว่างเพียงพอซึ่งเมื่อคืนผมก็ไปตรวจสอบดูแล้ว
เด็กอายุสิบสองปีเนี่ย มี มีความจำและจิตวิทยาอยู่แล้วเรื่องนี้ น่าจะจำได้
ถามว่ามีใครเป็นใครจำหน้าได้ไหมสูงต่ำดำเตี้ยยังไงก็ เด็กร้องไห้โดยมีแม่
ผู้เป็นแม่เนี่ยคอยคอยพูด คอยพูดต่อตลอดเวลาว่า จะไปซักถามอะไรลูกเขามาก
แต่มันก็ยังเป็นแค่การตั้งข้อสังเกตของชาวบ้านนะนะ
พ่อเขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะครับเพราะว่าตัวพ่อของเด็กเองวันนี้ก็ยังไปทำงานตามปกติที่โรงงานนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปสอบถามก็ได้คุยด้วยสั้นนะยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุ
แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการไปพบตำรวจแล้วให้ตำรวจตรวจดีเอนเอไปแล้ว
ตำรวจก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเขาแล้วก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่บอกว่าเขามีประวัติเสพยาอะไรพวกนี้ก็คือประวัติไง
เคยโดนจับคดียาเสพติดสามครั้งแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เสพนะครับ
แล้วก็รู้สึกเสียใจที่ลูกสาวเนี่ยถูกกระทำแบบนี้แล้วตัวเองยังต้องตกมาเป็นผู้ต้องสงสัย
ไม่เข้าใจว่า แต่ก็เข้าใจว่าไม่สามารถห้ามความคิดคนอื่นได้
หลังจากนี้ถ้าความจริงปรากฏ เขาก็จะใช้กระบวนการทางกฎหมายในการดำเนินการ
ส่วนทางผู้ราชการจังหวัดอ่างทองทราบเรื่องแล้วนะครับ
บอกว่าตอนนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลคดีแล้วนะครับ
แล้วก็สภาพจิตใจของเด็กด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
เพราะถือว่าเป็นคดีที่ละเอียดอ่อนนะฮะ

พ่อของเด็กก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ด้วยกันก็ไปทำงานปกติทำงานที่โรงงานปกติ
เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรา